ในรถมากันเก้าคนเขากำลังจะส่งลูกหลานกลับไปช่วงเปิดเทอม
เพราะมันจะเปิดเทอมแล้วก็จะพากลับไปนะคะเสร็จแล้วกลายเป็นว่าคนขับค่ะ
หลับในรถมันก็เลยเสียหลักพุ่งตกข้างทาง
คุณผู้ชมคะในรถคันนี้เก้าคนแล้วเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บถึงแปดค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมอยู่บนถนนหลักค่ะหมายเลขยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม
ถนนตำบลกระเทียมอำเภอสังขะค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
พบรถกระบะสีขาวสี่ประตูป้ายทะเบียนศรีสะเกษ
ลักษณะตกอยู่ข้างทางแบบนี้แล้วไปถึงเนี่ยก็ไปเจอนะคะ
เป็นร่างของนายสุพศทองกล่ำอายุหกสิบเอ็ดปี เสียชีวิตแล้วค่ะ
แล้วก็มีคนที่มากับรถกระบะคันนี้อย่างที่ขวัญบอกแปดคน
ถ้ารวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดเก้านะคะเจ้าที่ต้องนำตัวคนเจ็บทั้งแปดคน
ส่งโรงพยาบาลค่ะตำรวจสอบสวนเบื้องต้นทราบแบบนี้
รถกระบะคันนี้เนี่ยคนขับคือนายพรนิมิตรอายุยี่สิบสี่ปี
ขับรถมาจากกรุงเทพมากับคนในครอบครัวรวมกันเก้าคน
กำลังจะส่งเด็กเนี่ยซึ่งเป็นลูกหลานกลับบ้าน
เตรียมเปิดเรียนเทอมใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกษมาถึงจุดเกิดเหตุ
คนขับกระบะมีอาการวูบหลับใน
เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักนะคะตกลงข้างทาง
แล้วตัวคนตายเนี่ยเขากระเด็นหลุดออกมาจากรถ
แล้วป่ากลายเป็นว่าร่างของเขาไปกระแทกกับพื้นถนนจนเสียชีวิต

พยานคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณบุญมีศรีโคตร
คนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อเล่าแบบนี้บอกว่า
รถกระบะคันนี้น่าจะขับมาด้วยความเร็ว
เขาก็เห็นเลยแหละว่าผู้โดยสารคนหนึ่งกระเด็นกระดอน
โอ้โหคือทุกคนแปดคนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
คนตายร่างไปกระแทกพื้น
จังหวะนั้นมากระแทกตรงหน้ารถบรรทุกของเขาพอดีดีที่เขา